งานศิลปหัฐกรรมที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเกิดจากประเพณีถวายปัจจัยไม้
ประเพณีเทศมหาชาติ เมื่อญาติโยมจะประเคนปัจจัยถวายพระ แต่เกรงจะปะปนตกหายได้
จึงคิดทำกล่องไม้เป็นตัวสัตว์ต่างๆ เช่น กระต่าย ไก่ นก หมู แมว
มีฝาปิดหรือทำเป็นรางลึกเพื่อใส่ของมีค่าถวายพระ
เมื่อจะถวายปัจจัยให้พระก็จะประเคนปัจจัยไม้ไปทั้งหมด
ปัจจัยไม้นี้ทางวัดนำไปใช้ใส่สิ่งของประเภทเครื่องหมาก พลู ยาสูบ
ไว้ต้อนรับญาติโยมที่มาทำบุญที่วัด
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน